แน่นอนเจ้วันนี้วันแห่งความหวังของมวลมนุษยชาติ
ใช้คำนี้เลยเหรอ

รู้ดีแน่นอนว่าเรามีเลขเด็ดมาฝาก
หลายพื้นที่ดารงดาราไปที่ไหนเนี่ย
เรารวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วมาเริ่มกันที่แรก
ดึกดื่นไม่หลับไม่นอนกันเหรอแม่
เริ่มกันที่คนแรกนี่แหละค่ะหลายคนยกให้เป็นตัวแม่เรื่องการเสี่ยงโชคเลย
คุณแม่ฮายอาภาพรเมื่อคืนนี้ค่ะรับหน้าที่เอาอกเอาใจนักเสี่ยงโชค
จุดทูบตัวเลขพร้อมกับเพื่อนคือมานั่งคุยงานกันนะ
จุดทูปตัวเลขของพี่ฮายก็คืออันซ้ายมือนะคะ
ส่วนของเพื่อนพี่ฮายก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
ฮายบอกแล้วว่าวันนี้เราจะรวยไปด้วยกันนะฮะ
ไม่รู้ไปซื้อลอตเตอรี่กันทันหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะ
เช่นเดียวกับพระเอกลิเกและนักร้องหนุ่มหน้าหวานพี่กุ้งสุธิราชค่ะ

พอแสดงเสร็จเอาอกเอาใจพ่อยกแม่ยกเนาะเขาหอบโอ้โหพวงมาลัยกันมาเยอะ
นี่แหละค่ะล้วงหายปิงปองกันไปเลยนะคะ
เลขที่คุณพี่ล้วงมาได้ก็คือหนึ่งแปดนี่
แล้วใส่ชุดแดงหมานมงเขาว่าอย่างนี้ เลขนี้เราชอบ
ฝ่ายชายไปแล้วคุณชอบทุกเลขเลย
เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งดิฉันขอนำเหนอเลย
พี่ฝนธนสุนทรเมื่อวานนี้ค่ะไปไหว้พระทำบุญ
ไปที่วัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงครามคุณ
ฟังดีนะเขาไป ทำบุญมา พอไปถึงวัด อะอะอะ
พี่ฝนเข้าไปไหว้ทาเวสวันก่อนเลย
แล้วก็เข้าไปกราบที่เท้าของท่าน
แล้วก็ขอพรท่านหลังจากนั้นค่ะ
ไหว้อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดนี้ก็คือ
ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นที่กล่าวขานกันมากมายบอกว่าอุ้ยแม่นมากเลย
โดยเฉพาะเรื่องอะไรนอกจากเรื่องการขอตัวเลขที่แม่นแล้วนะ
ใครอยากมีลูกไปขอที่นี่ก็ได้เหมือนกัน

พูดมาถึงเรื่องตัวเลขพี่ฝนก็เอาเลยจ้ะทำการเสี่ยงเซียมซี
ขอโชคลาภจากยักษ์แม่ใหญ่ทันที
และเลขเซียมซีที่เขย่ามาได้นั่นก็คือ
แต่สงสัยว่ากลัวว่าแฟนคลับนักเสี่ยงโชค
อาจจะยังไม่ถูกใจก็เลยเสี่ยงอีกครั้งที่สอง
และเลขเซียมซีที่ได้ก็คือ
สุกกระเทยจังหวัดชนบุรีค่ะแน่นอนนะคะเลิกงานปุ๊บนะคะ
ตรงไปไหว้ท้าเวสุวรรณทันทีค่ะพร้อมจุดประทัดให้ปู่ท้าเวสุวรรณค่ะ
และแน่นอนค่ะจุดประทัดมันก็ต้องมีเลขปลายประทัดค่ะ
ซึ่งเลขปลายประทัดนั้นคุณผู้ชมดูตามเลยค่ะ
เลขที่ได้แถวบนก็คือสี่สี่เลขเบิ้ลส่วนแถวล่างก็คือเก้าเจ็ดเก้าจดนะคะ
เพราะสาวโบเธอบอกไว้ว่าขอปู่ให้พรให้โชคดีมีโชคมีชัยมีลาบ
ร่ำรวยเงินงานอย่าได้ขาดมือแบบนี้เลยค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้เรือนขวัญเป็นตัวแทนหมู่บ้านของเรา

ประกาศข่าวของเรานะคะไปถ่ายงานปรากฏว่าไปเจอพี่บอลเชิญยิ้ม
ด้วยการเข้าไปถามเลข มงคล นั่นเองนะ คะ มาอัดรายการจ้าเจอ พี

ซึ่งจะมีเลขอะไรนั้นไปฟังจากคลิปเลยค่ะ
เอาเลข๒ตัวนะ
เลขสองตัวนะ เลข เลขสอง เลขสองตัวผมมี แต่ย่างหมดนะนุ้ย แต่ย่างหมดนะนุ้ย แต่ย่างหมดนะนุ้ย
อยู่ประมาณไก่ทอดมีอยู่ประมาณไก่ทอดตัวมีอยู่ประมาณไก่
สองสามตัว ตัวแรกคือสองสี่ สามห้า สามแปด อุ้ย
หลายเลขอยู่เหมือนกันนะ สองสี่สามห้า

แจ๊กกะรีต้าสี่สองสองสี่ไงจ๊ะ
นี่ใบเลขตัวเองจากไอจีด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ได้ยินไม่ค่อยชัดแต่ที่ ชัดๆคือไก่หมดแล้วอืม

เออด้านสาวฝ้ายอรินรดาค่ะ
จุดทูบหน้าท้าเวสวรรณหน้าบริษัทอันดา
บริษัทโปรดักชั่นของพี่หนุ่มอธพร

อ่าคุณผู้ชมดูเอานะ
ไฟล์ภรรยาของพี่หนุ่มเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะ
พี่หนุ่มจุดเลขออกแบบตรงเลยอะ

รอลุ้นด้วยเหมือนกันว่าเลขนี้จะออกตามที่ตัวเองจุดหรือเปล่า

ส่วนคนนี้ไม่ได้มีตัวเลขมาฝาก
แต่สงสัยจะเข้าสู่สายมูแบบเต็มตัวแล้วแหละนี่
สำหรับลูกทุ่งสาวแดนใต้อ๊อฟดอกฟ้า
คุณผู้ชมช่วงหลังมาเนี่ยนะต้องบอกว่าสามงานแล้วนะ
อ๊อฟเนี่ยมีอาการแปลกแบบนี้คุณผู้ชมดูเอาสิ
ร่ายรำออกมาแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว

ทั้งงานไหว้ครูมโนราที่เจ้าตัวจัดขึ้นที่บ้านเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
และเมื่อวันก่อนงานบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีปู่เสือคุณผู้ชมเนี่ย

งานบวงสวงไหว้ครูปู่นคราชก็มีอาการตามคลิปที่เห็นเลยคุณผู้ชม
คือแบบว่าลำแบบออกท่าออกทางใหญ่ขึ้นทุกวันทุกครั้งเลยอะ ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเชื่อนะ
เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอนับถือ
ทำให้มีอาการแปลกออกมาทุกครั้งที่มีการจัดงานบวงสวง
เอาเป็นว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เรื่องแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ
แต่เอาจริงคือพักหลังมาเนี่ยค่ะ
อ๊อฟจะมีอาการแบบนี้ทุกครั้งที่ปรากฏตัวในงาน

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ